นอกจากนี้แล้วนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวียังลงพื้นที่ไปสำรวจราคาทองคำ
ปรากฏว่าปีนี้ไม่คึกคักเหมือนปีที่ผ่านมานะคะ
เพราะว่าเศรษฐกิจซบเซานั่นเองนะคะพ่อค้าแม่ค้าเขาเลยบอกว่าต้องมีการปรับตัว
เพื่อให้ธุรกิจอยู่รอดเขามีการปรับตัวอย่างไร
ติดตามได้จากรายงานของคุณสิริภักกมลไตรตรึงตรีคุณค่ะ ทองคำกิมตุ้งหรือห่วงป้อน้ำหนัก เก้า บาท สัญลักษณ์แห่งความมั่งมีเงินทองไหลมาเทมา ป้ายอวยพรรูปปลาที่สลักลงในแผ่นทองคำหนัก หนึ่ง บาท ที่มีความหมายว่าครอบครัวมีความสุขร่มเย็นตลอดทั้งปี และแผ่นท
คำหลายรูปแบบที่เพิ่มความสวยงาม ด้วยการบรรจุลงในรูปการ์ดอวยพร เป็นสินค้าใหม่ที่ร้านทองในเยาวราช
ผลิตขึ้นมาเพื่อจำหน่ายในช่วงของเทศกาลตรุษจีนค่ะ
ปีนี้เศรษฐกิจยังไม่ค่อยดีนะคะราคาทองก็ยังไม่ได้ปรับลดลงมาก
บรรดาร้านค้าทองจึงมีการผลิตทองออกมาหลายรูปแบบ
ราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทขึ้นไปค่ะ เพื่อที่จะจูงใจให้คนเข้ามาซื้อ
เพราะมองว่าทองคำยังเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนและก็ยังสามารถทำกำไรได้ค่ะ
ราคาทองคำแท่งในปัจจุบันปรับขึ้นมาอย่างน้อยร้อยละ หกจุดหก จากช่วงต้นปีค่ะ
สูงสุดในรอบ สาม เดือนอยู่ที่บาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท จากบาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท เมื่อช่วงต้นปี
ซึ่งไม่ได้จูงใจให้การค้าทองคำในปีนี้คึกคักเท่าปีที่ผ่านมา
เพราะกำลังซื้อในประเทศยังไม่ฟื้นตัวจากราคาพืชผลทางการเกษตรที่ตกต่ำ
ทำให้ประชาชนนั้นใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง
ปีนี้ร้านค้าทองจึงปรับกลยุทธ์ตอบโจทยุคที่เงินอังเปล่าลดลง
ผลิตทองคำที่มีขนาดเล็กและมีลวดลายใหม่เพิ่มขึ้น
เช่นแผ่นทองคำสลักหลายรูปแบบน้ำหนักเริ่มต้น ยี่สิบห้า สตางค์

เพราะค่ากำเน็ตถูกลงเหลือ สองร้อย บาท
จากเดิม แปดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย บาท

สมัยก่อนนี่วันที่เจ็ดเขาก็ไล่รับอังเปล่า
ก็ออกมาซื้อสมัยก่อนร้านทองมันขายดีก็เปิดกลางคืน
เดี๋ยวนี้ก็เวลาเปิดทำการก็ปกติ

ตรุษจีนจะได้มาซื้อทองที่ไม่แพง

ต้องเรียกว่าราคาไต่ระดับขึ้นทุกวันเลยจากค่าเงินด้วยนะครับ
แล้วก็ แรงซื้อกลับเข้ามาของสินทรัพย์ปลอดภัย
ก็คือทองคำนะครับทำให้นักลงทุนอาจจะบางตา

นอกเหนือจากเลือกทองคำขนาดเล็กลงแล้ว

ยังเลือกที่จะนำทองเก่ามาเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่ด้วย
มอบให้เป็นของขวัญลูกหลานเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ

ต้องเท่าเก่าไม่ลดแต่ก็ไม่เพิ่ม

เพราะปีละครั้ง ต้องให้เขา สำหรับลูกหลานนะ

ราคาทองจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ หนึ่งพันห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์
หรือประมาณบาทละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ถึง สองหมื่นสองพัน บาท

ของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด

ร้านค้าทองก็แนะนำว่าควรจะเก็งกำไรทองคำระยะสั้นค่ะ
หากมีกำไร สองร้อยถึงสามร้อย บาทให้เทขายทันที
ศิริพักกมลไตรตึงตรีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน